ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของคนหัวร้อน
มีผู้ชายคนนึงนะคะขับรถเก๋ง
แล้วก็ไปชนกับรถกระบะแล้วเหมือนกับว่าพยายามจะลงมาคุย
มาเจรจากันแล้วเจรจาไม่ลงตัวกลับขึ้นรถถอยชนเขาเลย

ทำอย่างนี้เลยอะค่ะคุณผู้ชม ถอยชนเต็มเต็ม ปั้ง
แล้วก็ขับหนีไปเลยขับหนีหายไปเลย
มีคลิปอีกมุมนึงนะคะมีคนถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
ก็คือเนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อสีขาวพอชนกับกระบะอีซูซูสีดำ
คือเหมือนกับสองฝ่ายเขาก็คุยกันลักษณะคล้าย
เถียงกันว่าใครผิดใครถูกนี่คืออีกมุมนึงนะคะ ครับ
และผู้ชายเสื้อสีขาวก็กลับขึ้นรถของตัวเอง
ถอยชนกระบะแล้วก็ขับไป
ก็คือเหตุการณ์เดียวกันกับคลิปเมื่อสักครู่
แต่มุมมันต่างกันเท่านั้นเอง
อันนี้ในเพจเฮียขับรถเขาเอามาโพสต์เอาไว้
แล้วมันมีประเด็นก็คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว
ผมเขาตัดสั้นผมเกลียนนะคะ
คล้ายคนในเครื่องแบบคล้ายนะคะใช้คำนี้นะคะ
เราก็พยายามจะตรวจสอบเหตุการณ์นี้ให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละ
แถวหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครเขตบางเขน
เฮียขับรถโพสต์เอาไว้
จริงแล้วเนี่ยจากคดีเฉียวชนกันธรรมดา
แต่มันกลายเป็นคดีอาญานะคะลักษณะแบบนี้นะคะ
ตั้งใจถอยมาชนเขาทำให้เสียทรัพย์

คนที่เห็นคลิปหลายคนก็ตั้งข้อสังเกต
เหมือนที่ที่ฉันบอกอะค่ะก็คือผู้ชายเสื้อสีขาว
ที่เสื้อเป็นคอปกแล้วก็ยกปกขึ้นมาเนี่ยนะ
คล้ายกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐอะไรหรือเปล่า
ดูจากลักษณะดูจากผมอะไรแบบนี้นะ

ก็เลยไปคุยกับทางฝั่งเจ้าของรถกระบะ

นายลินพิษปิญจยะอายุสามสิบ
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวาน
กำลังขับรถกระบะลงสะพานข้ามวงเวียนบางเขน
เห็นรถคู่กรณีขับตามมาจากด้านหลัง
พอลงสะพานรถคู่กรณีปาดมาด้านหน้า

คู่กรณีพยายามจะเบรกเหมือนกับตั้งใจให้รถเขาชนท้าย

พอถึงจุดเกิดเหตุคู่กรณีก็เบรกอีกรอบ
คราวนี้โอ้โหก็เลยตัดสินใจลงไปคุยกันว่าทำแบบนี้ทำไม

คือเขาเบรกเพื่อจะจะหยุดขวางข้างหน้าอย่างนี้เหรอ

แต่ว่าพอมาถึงก่อนที่จะจุดเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุได้ขับรถปาดหน้าผมโดยกระชั้นชิด
ทำให้ผมตกใจแล้วผมก็บีบแต่ไปหนึ่งทีเพื่อเตือนเขา
พอทีนี้เขาไม่พอใจเขาก็ขับรถหยุดหยุดเบรก
เพื่อจะให้เกิดอุบัติเหตุให้รถผมมาชนรถเขา
พอทีนี้ผมก็เลยเขาก็จอดรถคาไว้อย่างนั้นแหละครับ
พอทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจเดินลงไป
บอกแฟนบอกว่าไม่ต้องลงไปนะให้อยู่ในรถ
พอทีนี้ผมลงไปผมถามเลยว่าพี่พี่เมาหรือเปล่า
เขาก็ออกมาโวยวายเลยทีนี้ผมก็รู้เลย ว่าเขาเมา
เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าเขาเมามาก
เขาไม่มีสติถ้าชนอะไรให้ไปจอดด้านข้างนู่นไปเคลียร์กันประกัน
เพราะผมมีกล้องเขาก็เลย ขับรถ เข้าไปในรถแล้วขับรถไปข้างหน้าหนึ่งนิดนึง
แล้วก็ถอยหลังชนแล้วก็ขับหนีไปเลยครับ
นี่นะคะถ้าฟังจากพี่เจ้าของรถกระบะเจ้าของคลิปเนี่ย
คือยังไม่ทันได้ชนด้วยซ้ำ แต่รถเก๋งมาปาดหน้าแล้วก็เลยลงมาคุยกัน ครับ
จริงตอนแรกมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเพราะยังไม่ทันชน
แต่ดูจากคลิปภาพหลายคนบอกว่านึกว่าชนกันแล้วแล้วลงมาเคลียร์กัน

นี่นะคะ ทีนี้ค่ะทางฝั่งรถกระบะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สนบางเขน
ตอนเช้ามีเบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาแล้วบอกว่าเป็นคู่กรณีที่ขับรถมาชน
ขอเจรจากลายเกลี่ยนอกรอบได้ไหม
แต่ทางฝั่งรถกระบะบอกว่า เจรจาก็ได้ไปเจรจาที่โรงพักขอเป็นที่โรงพักเท่านั้น
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่ชายคู่กรณีนะคะ
เผื่อเขาจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
แต่ทางฝั่งคู่กรณีก็คือทางขับรถเก๋งเนี่ยเขาบอกยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล
แล้วก็นัดเจรจากลายเกลี่ยวันจันนี้แล้ว
ทางตำรวจสนบางเขนก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะตำรวจนัดทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน
เบื้องต้นเอามามาไกลเกลี่ยกันมาเจรจากันที่โรงพักวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน
ส่วนคู่กรณีคนที่ใส่เสื้อสีขาวตัดผมสั้นเกลียนเนี่ย
จะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการเป็นคนในเครื่องแบบอะไรหรือเปล่า
ตรงนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอยืนยันนะคะยังไม่ชัดเจนนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวรอความคืบหน้าวันจันทร์ที่เขาจะไปเจอกัน
ตกลงแล้วเป็นคนในเครื่องแบบหรืออะไรหรือเปล่าแล้วทำไมถึงมีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วคุณเมาหรือเปล่าหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
แต่ถ้าดูจากคลิปนี้ก็มันก็ชัดเจนนั่นแหละใช่ไหม